อีกเรื่องถัดไปเกี่ยวกับคุณตังโมเช่นเดียวกัน

ก่อนหน้านี้เราทราบว่าเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
ก็จะมีคุณแอนนาแล้วก็คุณฮิปโป
ล่าสุดทั้งสองท่านนี้ไปออกรายการนะคะ
ชื่อว่ารายการคนอวดผี
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวทำไมทำแบบนี้ล่ะ

คุณแอนนาไลฟ์เฟซบุ๊กอธิบายเรื่องนี้
พร้อมกับคำขอโทษนะคะบอกว่าตัวเองคิดน้อยไปค่ะ
เรื่องนี้อนายอมรับเลยว่านาพลาด
และนางต้องขอโทษทุกคนที่ติดตามมาตลอด
แล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรเลย
คือเราคิดน้อยไป
เราไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนที่เราจะทำอะไรลงไป

นี่ไงเธอยอมรับการไปออกรายการเนี่ยคิดน้อยไป
แต่เธอก็มีเหตุผลนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเหตุผลของเธอที่
ตัดสินใจไปออกรายการเพราะอะไร
แต่รายการที่เธอไปออกเนี่ยก็คือรายการคนอวดผี
หลังจากที่รายการเปิดตัวอย่างออกไป
ชาวเน็ตได้ดูโอ้โหกระแสมาค่ะกระหน่ำรถทัวร์คว่ำนะคะ
คุณแอนนายอมรับผิดว่าตัวเองกับคุณฮิปโปคิดน้อยไป
ที่ไปรับงานออกอากาศออกรายการ ออกรายการนี้ แต่ไม่โทษทีมงานค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้ก็รู้ว่าคอนเซ็ปต์รายการเป็นยังไง
จะมีการสื่อสารกับวิญญาณออกอากาศไป
แต่ตอนแรกที่ตัดสินใจรับเธอมีเหตุผล
เธอบอกมีเจตนาเดียวเลยอยากให้เรื่องของแตงโมไม่เงียบ
อยากให้ความจริงปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นกับแตงโมกันแน่
ส่วนเรื่องที่มีภาพคุณแอนนากับคุณฮิปโป
จุดทูปบอกวิญญาณคุณแตงโมให้มาปรากฏตัวอยู่ในรายการเลย
คุณเอ็นนาชี้แจงถึงประเด็นนี้ค่ะบอกว่าไม่รู้มาก่อนนะ
ว่าจะมีช็อตแบบนี้ออกในรายการ
ทีมงานแจ้งมาที่หน้างานเลย
คุณแอนนากับคุณฮิปโปไม่ทันตั้งตัว
ขอโทษทุกคนทำในสิ่งที่ผิดพลาดแบบนี้
ยืนยันไม่ได้หากินกับความตายของเพื่อนค่ะ
ตั้งใจแค่ว่าถ้ามีการออกรายการ

ทำให้คนได้จดจำเรื่องนี้

ช่วยกันหาความจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นับตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันนี้อีกสี่วัน

ก็ได้เห็นคุณแตงโมคุณฮิปโปเพื่อนสนิทคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
มาร่วมกันทำบุญให้กันอย่างต่อเนื่องด้วย
ล่าสุดนะคะคุณแอนนานะคะได้มีการสั่งซื้อรถตู้ด้วย
เพื่อที่จะทำเป็นรถกู้ชีพอุทิศกุศลใหญ่ให้กับคุณแตงโมด้วยนะคะ
ล่าสุดได้รับการเปิดเผยมาค่ะ
แอนนาทีวีภูเขามีการโพสต์ภาพล่าสุดแบบนี้
เป็นการรับมอบรถตู้สีขาว
ทะเบียน หนึ่ง นหนู คควาย สองสองเก้าศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ
รถคันนี้เป็นรถตู้มือสองปี สองพันสิบหก คืออยู่ในสภาพดีค่ะ
หลังจากนี้คุณแอนนาจะส่งรถไปประกอบใส่อุปกรณ์การช่วยชีวิต
ที่อู่ในอำเภอบ้านโป่งที่จังหวัดราชบุรี
แอนนาทีวีภูเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้นอกจากไลฟ์เรื่องของที่พูดไปเมื่อสักครู่แล้ว
ก็มีการพูดถึงเรื่องของรถตู้คันนี้ด้วย
มีการเล่าว่ารถตู้คันนี้เขาได้มาจากกลุ่มเพื่อนที่สัญญากันเอาไว้
ว่าจะทำสองสิ่งในวันครบรอบการจากไปหนึ่งเดือนของแตงโม
อย่างแรกเลยนะคะคือการบริจาครถกู้ชีพ
ให้กับหน่วยงานหรือว่ามูลนิธิเพื่อการกุศล

หลังจากนั้นจะไปใส่อุปกรณ์ให้เสร็จเรียบร้อย
ก็จะมีการสกรีนใบหน้าของแตงโมในที่ข้างรถด้วยนะคะ
เพื่อให้ทุกคนระลึกถึงแตงโม
รูปที่จะสกรีนติดข้างรถเนี่ยจะเป็นรูปของแตงโมแล้วค่ะ
ที่ถ่ายกับดอกกล้วยไม้สีขาว
ส่วนจะนี่รูปนี้นะคะส่วนจะไปบริจาคให้กับหน่วยงานไหน
อันนี้อยู่ระหว่างการตัดสินใจอยู่นะคะว่าจะเป็นหน่วยงานใด
ซึ่งประชาชนเนี่ยจะได้รับประโยชน์มากที่สุดนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้กับแตงโมก็คือการซื้อโรงเย็นบริจาควัดนะคะ
ซึ่งก็ได้ทำไปแล้วโดยนำเงินที่ได้เนี่ยมาจากการออกรายการคนอวดผีทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เงินจากการออกรายการทั้งหมดเนี่ยก็จะนำไปซื้อโรงเย็น
นำไปถวายให้กับวัดบัวขวัญค่ะ
การทำบุญให้กับคุณตังโมสองอย่างที่เพื่อนนั้นช่วยกันออกเงินส่วนตัว
โดยไม่รับบริจาคด้วยเหตุผลก็คือ
ไม่อยากให้ใครนำไปแอบอ้างเรียรัยหรือว่ารับบริจาคด้วยนะคะ
พร้อมกันนี้นะคะคุณแอนนาได้มีการพูดแจง
ประเด็นที่โดนชาวเน็ตกล่าวหาว่าหากินกับศพ
เนื่องจากออกมาไลฟ์ขายของ
แล้วก็ได้ยอดคนติดตามไปมหาศาล
ก็ชี้แจงว่าเนี่ยงานขายของเนี่ยทำมานานแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ไปหากินกับศพเพื่อนด้วย
อยากให้ฟังคุณแอนนาอธิบายในประเด็นนี้กันหน่อยค่ะ
ของอะมันเป็นอาชีพหลักของแอนนาแอนนาต้องบอกก่อนว่าแอนนาทำเป็นอาชีพตั้ง
มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ตอนโมอยู่โมก็มาช่วยนางขายของ
ดังนั้นใครที่บอกว่า เนี่ย เกาะคนตายกิน
อันเนี้ยเราอยากจะบอกว่า มันแรงสำหรับความรู้สึกเรามาก
โอ้เธอยืนยันด้วยนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเนี่ย
เพื่อเพื่อนเท่านั้นแหละค่ะไม่ได้มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง
ถามว่าทำไมแอนนากับฮิปโปต้องทำอะไรหลายอย่างเพื่อแตงโม
ก็เพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอด
ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยรังสิตแล้ว
แล้วก็เป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอดนะคะ

ฉะนั้นในวาระสุดท้ายของคุณแตงโม
พวกเขาก็เลยอยากทำทุกสิ่งให้ดี
เพื่อเพื่อนรักคนนี้นั่นเองค่ะ